มาดูคลิปคลิปหนึ่งแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

เกิดขึ้นที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ว่าน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ
ก็คือรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งด้านหน้านะคะ

มีคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ

รถจักรยานยนต์มาชนท้ายรถคันสีดำก่อน
หลังจากนั้นก็กลิ้งอยู่กลางถนนแบบนี้

เพราะเขาบอกว่ายังตกใจอยู่เพราะรอดมาได้ก็ดีแล้วก็เลยตัดสินใจตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความใดนะคะ
ก็เลยอยากจะให้คนที่ขับรถเก๋งซึ่งลากเข้าไป๑กิโลเมตรเข้ามาให้ความช่วยเหลือหน่อยมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยนะคะ

เนี่ยหนึ่งกิโลเมตรโอ้โหปวดแสบปวดร้อน คนที่ประสบเหตุ

ก็ดีแล้วก็เลยตัดสินใจตอนนี้ยังไม่ได้แจ้ง

ติดต่อสอบถามไปที่ผู้บาดเจ็บ

ปียรัฐเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็คือ

ลามไปได้คือสิ่งสำคัญที่สุดคือ

หลายคนอยากทราบว่าคือ

เขาบอกว่าเขา

ภาพได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะรถคันนี้ค่ะ